จอมปลวกใครคิดว่าไม่สำคัญโดยเฉพาะจอมปลวกที่มาในรูปแบบแปลกๆมาให้เราได้ส่องส่องโชคนี้ล่ะค่ะแม่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าส่องโชคยังไงบ้าง
ถ้าอยากรู้วันนี้ตลอดข่าวรวบรวมมาให้ดูแล้วจ้า
ไปกันที่แรกจอมปลวกคล้ายหญิงตั้งครรภ์นั่งไขว่ห้างที่จังหวัดสุรินทร์
นี่ล่ะค่ะจอมปลวกที่ชาวบ้านบอกว่าคล้ายหญิงตั้งครรภ์นั่งไขว่ห้างอยู่ที่บ้านโคกสะอาดตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เพ่งซ้ายเพ่งขวาก็ต้องบอกว่า
อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการส่องไปพร้อมกันค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นแบบนี้ก็ฮือหานะสิคะ
พากันเรียกว่าเจ้าแม่ป่าอ้อยเพราะขึ้นบนกองเนินดินต้นไม้บริเวณป่าอ้อยใต้ต้นไม้ใหญ่
โดยจอมปลวกนี้มีความสูงประมาณหนึ่งเมตร
และบริเวณด้านข้างจอมปลวกก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายหญิงตั้งคันนั่งไขว่ห้างอีกด้วย
ไม่นานนักค่ะเจ้าแม่จอมปลวกก็พาคนเกือบทั้งหมู่บ้านปุ๊บปั๊บรับโชค
โดยชาวบ้านก็ได้รวมตัวกันตั้งพิธีถวายให้เจ้าแม่จอมปลวกกันถึงกลางป่าอ้อยแบบนี้
ซึ่งในงานก็จะเป็นการจัดพิธีแบบลูกผสมระหว่างพิธีกรรมไทยเขมร
รวมถึงได้เชิญร่างทรงแม่มดมาประทับร่างเจ้าแม่จอมปลวกป่าอ้อย
ให้มาฟ้อนรำถวายและส่งร่างเพื่อเสี่ยงโชคให้ชาวบ้านได้ไปลุ้นในงวดต่อไปอีกด้วย
ไปส่องจอมปลวกกันต่อที่ใต้อุโบสถของวัดอีแงวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ลงไปใต้อุโบสถวัดอีแงวแบบนี้นี่แหละค่ะ
ที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันไม่ขาดสาย
ว่าที่นี่มีจอมปลวกให้โชค จอมปลวกนี้ก็ได้งอกขึ้นมาตั้งแต่ตอนก่อสร้างอุโบสถเมื่อหลายปีก่อน
แล้วก็พบโดยช่างก่อสร้างอุโบสถจากนั้นก็มีการกราบไหว้กันแบบเงียบ
จนมีผู้ถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดทำให้จอมปลวกแห่งนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไป
ชาวบ้านที่มีความเชื่อก็พากันมาดูและกราบไหว้กันยังไม่ขาดสาย
แต่ก็ต้องบอกว่าจอมปลวกนี้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่ตลอด
โดยล่าสุดด้านบนยอดมีลักษณะที่มองดูคล้ายกับพระปางพนมมือไหว้
ถ้ามองจากเงาก็จะเห็นชัดมากเลยล่ะค่ะ
เคล็ดไม่ลับที่ทำกันเป็นประจำก็ต้องหยิบแป้งมาโรยลูบๆคลำคลำหาโชคกันแบบนี้มีละค่ะ
ส่วนตอนนี้จอมปลวกจะมีลักษณะเปลี่ยนไปอย่างไร
ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลเช็คก่อนชัวร์แล้วค่อยไปไหว้กันนะคะ
ไปต่อกันที่จอมปลวกเจ้าที่อำเภอ

ที่เห็นชาวบ้านรวมตัวมาเส้นไหว้กันแบบนี้
เพราะเชื่อว่านี่คือจอมปลวกเจ้าที่ที่บ้านเลขที่ ห้าสองสาม หมู่ หนึ่ง
บ้านด่านตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ซึ่งนางทิศมัยชูกล้าเจ้าของบ้านก็บอกเอาไว้ว่า
จอมปลวกนี้เป็นจอมปลวกปู่ตาที่ขึ้นอยู่ภายในพื้นที่ของเจ้าของบ้านนี่เองค่ะ
แล้วก็มีการย้ายที่อยู่หมุนเวียนไปหลายจุดในบริเวณพื้นที่บ้าน
ซึ่งก็อยู่มานานหลายปีแล้วด้วย
ซึ่งเมื่อก่อนจอมปลวกนี้ก็ขึ้นอยู่บริเวณยุ้งฉางของบ้านหลังเก่าของแม่ค่ะ
และก็เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริง
ก็เลยเป็นที่เคารพนับถือของเจ้าของบ้าน
แล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงที่มีความเชื่อเหมือนกัน
เพราะที่ผ่านมาเวลาประกอบพิธีกรรมใดกับจอมปลวกนี้
ก็มักจะให้โชคเด็ดถูกกันมาโดยตลอด